มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่พัทยาครับ
เพราะว่าเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนประมาณตีสองเนี่ย ค่ะ
มีคนร้ายไปขโมยมือถือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียครับ

คุณขวัญคุณผู้ชมครับต้องปิดเมืองล่าเลย
เพราะมันกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

แล้ววันที่คุณไปขโมยเขาที่ฉันจำได้เลย

ใช่ครับชกหน้าผู้หญิงทุบข้อมือของผู้หญิง
ทันทีที่เห็นว่านักท่องเที่ยวเขาหยิบโทรศัพท์อยู่
ต้องการจะเอาโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ย

แล้วเอาไปจำนำได้เงินมาห้าร้อย
อ้างว่าต้องหาเงินเลี้ยงลูกอ่อนฮะ

มีลูกอายุ สิบห้า วันไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูก
ก็เลยเป็นเหตุผลที่อ้างว่างั้นต้องก่อเหตุแล้วล่ะ
ตำรวจสภ.เมืองพัทยาครับปิดเมืองลาก
คนร้ายที่ก่อเหตุชิงทรัพย์นักท่องเที่ยวครับ
ไปไล่เช็คกล้องทั้งหมด สี่สิบ กล้องฮะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบ
ถูกทำร้ายร่างกายและถูกชิงโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์เครื่องนั้นมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท
คนร้ายพอได้โทรศัพท์และทำร้ายนักท่องเที่ยวคือ
ชกหน้าเธอเสร็จเรียบร้อยทุบข้อมือเธอเสร็จเรียบร้อย

พิกัดจุดเกิดเหตุคือถนนสายจอมเทียนสายสอง
ในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายสการหรือในการอายุ ยี่สิบ
และอีกหนึ่งคนคู่หูของเขานายพานุเดชหรือนายแซมอายุ ยี่สิบแปด
คู่ซีครับไปจับได้ที่บ้านพัก
ทั้งสองคนรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพากันออกไปขี่รถเล่น
ตีสองพากันไป ขี่รถเล่น แถวๆย่านจอมเทียนครับแล้วนายแซมเนี่ยบ่นมาบอกว่า เออ ค่ะ
ทำยังไงดีวะไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกเลย
เมียเพิ่งคลอดลูกได้สิบห้าวันเองเป็นพ่อลูกอ่อน
จังหวะที่จอดรถฉี่ริมทางนะครับเห็นผู้เสียหาย
นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียเดินผ่านมาพอดีเห็นหยิบโทรศัพท์มือถือถืออยู่ในมือ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเลยวิ่งเข้าไปชกเข้าที่หน้าฝ่ายหญิง
ตีเข้าที่ข้อมือแย่งโทรศัพท์แล้วก็พากันหลบหนี
เอาไปจำนำได้เงินมาห้าร้อยแบ่งกันสองคนอะ
การเอาไป สองร้อย แซมเอาไป
เพราะว่ามีลูกอ่อนจะได้มีเงินไปซื้อนมให้ลูก

ลองฟังเพิ่มเติมจากทางด้านของผู้ก่อเหตุ
ในการหรือนายสการฮะ ผมก็จอดธรรมดาแล้วเจอมันเดินมาพอดีเลยพี่ครับผมก็เลย นี่ไปจังหวัดไม่มีตังค์เลย เดินสายนี้นะมาไหนวะ เราเราเราทำอะไรเขา ไม่เราทำเรา ต่อยเขาหรืออะไรยังไง ผมเพิ่งทำเขาเอง ทำอะไรบ้างวันนั้นอะ ผมพยายามไอ้นี่ครับแบบสะบัดมือเขา
สะบัดมือเขาแล้วไปโดนหน้าเขาอ้างแบบนี้นะฮะ
ตำรวจจับได้แล้วเรียบร้อยส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถามนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียว่า
ยูจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกไหมเนี่ย
เพราะว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้คือเราเสียใจจริงนะ

เธอบอกว่าเธอยังคงจะกลับมาเที่ยวไทยอีกแน่นอน

แล้วก็ชื่นชมตำรวจที่ทำงานอย่างรวดเร็วครับ